คือในรอบปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจนกระทั่งมาถึงสิ้นปีเนี่ยนะ
ท่านผู้ชมคุณรสลินค่ะหลายวงการเขาก็จัดเรื่องของ
บุคคลแห่งปีไทยรัฐนิวโชว์
เราขอจัดขอยกย่องบุคคลแห่งปีหน่อยนะครับไทยรัฐนิวโชว์
นี่แหละค่ะมติเนี่ยเสียงออกมาเป็นเอกฉันนะฮะ
ท่วมท้นไทยรัฐนิวโชว์เราขอยกย่องบุคคลแห่งปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ สุดยอดแล้วค่ะ
ตั้งแต่ด่านหน้าไปถึงด่านสุดท้ายหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนค่ะ
กู้ภัยมูลนิธิจิตอาสาไปถึงพระที่วัดหรือว่าสับปะเลอ
ปะเหลอด้วยใช่ ช่วยเรื่องของโควิดสิบเก้าโอ้โหให้เราต่อสู้กันมาตลอดไป
เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเป็นใครไปไม่ได้ครับไทยรัฐนิวโชว์
เราขอยกย่องบุคคลแห่งปีให้กับเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ประเทศไทยเราเผชิญวิกฤตโควิด สิบเก้า
ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ใครๆขนานนามให้เป็นโรคเวรโรคกรรมมาตลอดทั้งปี
หากจะนับเวลาต่อเนื่องก็กินเวลานานกว่า สอง ปีแล้ว
ที่ทุกคนต้องเปลี่ยนชีวิตเมื่อเจอมหันตภัยไวรัสวายร้ายตัวนี้
หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่อยู่ติดตัวไปทั่วทุกหนทุกแห่ง
การดำเนินชีวิตไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเมื่อก่อน
บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่จิตอาสาถือเป็นบุคคลที่เสียสละ
ทำหน้าที่สำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ รวมไปถึงการทำหน้าที่ป้องกัน ยับยั้ง
การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันเริ่มกลายพันธุ์ไปสู่สายพันธุ์ใหม่
พวกเขาเหล่านั้นเปรียบเสมือนนักรบด่านหน้าที่มีโอกาสเผชิญกับเชื้อไวรัสอุบัติใหม่ก่อนใคร
ห่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะเห็นภาพหยาดเหงื่อและคราบน้ำตาของบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละทุ่มเททำหน้าที่รักษาชีวิตคนไทย
แพทย์บางคนรักษาคนไข้จนตัวเองติดเชื้อจนถึงแก่ความตายทำหน้าที่รักษาคนป่วยโควิดอย่างเต็มที่
ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตและอุทิศด้วยร่างกาย เชกเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่พยาบาล รวมถึงเจ้าหน้าที่จิตอาสาที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำ
เพื่อรักษาชีวิตคนไข้แบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน บางคนต้องฟุบหลับกับโต๊ะทำงาน ต้องนั่งกินข้าวกล่องทั้งในชุดทำงาน
ท่ามกลางกำลังใจจากคนในสังคมที่ส่งให้ ขณะที่เจ้าหน้าที่จิตอาสาต้องออกบริการ
แนะวิธีป้องกันให้ความรู้สร้างภูมิคุ้มกันแก่ชาวบ้าน ทุกหมุดหมายทำเพื่อคนไทยห่างไกลจากโรคร้าย
วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
รายการไทยรัฐนิวส์โชว์จึงขอโหวตให้บุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้น
เป็นบุคคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเป็นฮีโร่ของคนไทย

ไทยรัฐทีวีขอขอบคุณแทนคนไทย
และขอส่งกำลังใจให้กลับกลายเป็นพลังบวกในการทำหน้าที่
นักรบเสื้อกราวปกป้องชีวิตคนไทย
ให้ห่างไกลจากมหันตภัยโควิด
ที่เป็นภัยคุกคามคนไทยทุกเพศทุกวัย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
นี่แหละฮะหลายท่านส่งข้อความมาบอกว่า
ใจตรงกันค่ะยกย่องให้เป็นบุคคลแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลย

พวกท่านเหล่านี้ก็ยังคงทำงานอย่างหนักหน่วง
ต้องฮะ แล้วก็ยังต้องสู้กันต่อไปด้วยนะ ใช่ไหมคะ

ขอบคุณจริงต้องขอบคุณจริงนะฮะ

ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ขอยกย่องเลยครับ